ปลาร้ากู
ไอ้หัวหน้าดอนมึงแกล้งกู

ฉันอุตส่าห์หมักปลาร้าให้น้องปอยมาตั้งนาน

มึง อย่าอยู่เลย
แข่งขันส้มตำสายแซ่บ ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้น
ฉันอย่างฉันจะเอาอย่างนี้จะเอาอย่างนั้นดูแล้วคงไม่รอดคู่ฟัดคู่กัน เฮ้ยเดี๋ยวเมาเร็วเว้ย สภาพอย่างนี้กินใบบัวบกแทนเหล้าดีกว่าไหมพี่ จะได้รักษาแผล
ใจหน่อยอะ เฮ้ยพี่ผมล้อเล่นไม่อยากให้เครียดอะ มึงอยากกินไหมล่ะกูจัดให้ กูนะ อุตส่าห์ตั้งใจเอาปลาร้าไปให้น้องปอย แต่เพราะไอ้หัวหน้า
ดอนคนเดียว น้องปอยเลยไม่เห็นหัว ไม่เห็นค่าอะไรกู
เลย แล้วยังไปดีใจกับมันอีก
สงสัยน้องปอยจะชอบหัวหน้าดอนละมั้ง
ไม่จริง ฉันยอมไม่ได้
ว่าเข้าใจผิดไปเองว่าคิดไปเองแง่เลยโทษทีโทษที
เท่าแก่ อย่าพูดแบบนี้อีกนะ ต้อมไม่ถูกใจสิ่งนี้
เริ่มจากการที่เรานะครับปริหัวเชื้อของเห็ดอย่างนี้

มาให้มันเป็นละเอียดเลยนะ นี่
หลังจากนั้นเนี่ยเราเอาหัวอาหารเสริมเห็ดเนี่ย มาคลุกใส่ด้วยกัน
อะเราต้องเททั่วๆอย่างนี้มันจะทำให้เห็ดอะออกดอกใหญ่ขึ้นแล้วก็แข็งแรงด้วย
แล้วก็คลุกกันอย่างนี้ เห็นฉันแล้วต้องตาม
กัดฟัดกัน ดูนะไม่เคยยอมปล่อย จะโดนไม่ใช่น้อย จะ โดน ไม่ใช่ขั้นตอนสุดท้า
เราเอาฝ้ายเนี่ยโรยด้านบนให้ทั่วๆ

เราจะเอาตะกร้าใส่เข้ามาในถุง

สามวัน

คุณปอย ผมขอโทษนะครับ ขอดูหน่อย
สงสัยฝุ่นที่ผมปัดเมื่อกี้มันเข้าตา

เฮ้ย

เขาต้องรักกูเพิ่มขึ้นสิบเท่าแน่เลยว่า

พี่ปอยต้องใจอ่อนแน่เลย ว้าย

โอ้ย

ไอหัวหน้าดอนมันจะแย่งฟอยไปจากต้อมอะ

ตะลึงในความหล่อคอดๆของลูกพี่มึงอยู่อะดิ

ลบลบลบ อุ้ย โอ้ย

กูว่าเป็น heat stroke ตายกลางทางแท้ๆลูกพี่กู
โอ้โห
ไงปอย ไม่เคยเห็นต้อมในลุคหล่อๆแบบนี้ละสิ

มึงเป็นญาติกับไอ้เบิ้มหรือไงวันนี้

ต้องไม่ถูกใจสิ่งนี้
ตาถึงสมกับเป็นปอย
นี่ปอย วันนี้ต้อมว่าจะชวนไปกินข้าวดูหนัง
ไปหาซื้อของแพงๆในเมืองกันดีกว่า

ดีเลยช่วงนี้หนังผีเข้าเยอะมาก

แน่ คุณปอย
ไม่ไปกับคุณต้อมแล้วเขาไม่เสียใจเหรอครับ?

มาไม่รู้จักเวลาเวลา คนเขาจะทำมาหากิน
แต่ก็ดูว่า

เสียเวลามาช่วยฉันเก็บเห็ดทั้งวันแล้ว

ไป
คราวเนี้ยเถ้าแก่เฮงเสร็จเราแน่

เราจะเชิญชวนพี่น้องมารวมกลุ่ม
เกษตรบ้านทุ่งตุ้งแชร์
เรามีเซอร์ไพรส์

หัวหน้าดอนจะเต้นให้พวกเราดู